คดีแพรวาเก้าศพเนี่ยจบแล้วนะฮะ
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับทางฝั่งของจำเลยชดใช้เยียวยาให้กับทางฝั่งผู้สูญเสียเรียบร้อยหมดแล้ว
คำพิพากษาของศาลใช้เวลาเก้าปี
แต่คดีของครอบครัวของน้องการ์ตูนนะครับนี่ท่าทางจะไม่จบง่าย
เพราะผ่านมาห้าปียังไม่ได้รับการชดใช้เยียวยาอะไรเลยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อ สิบเก้า กันยายนปี ห้าเจ็ด นะครับ
ช่วงกลางดึกนะครับมีรถกระบะคันหนึ่ง
พุ่งเข้ามาชนร้านสเต็กลุงใหญ่นะฮะอยู่ที่ปากซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสิบเก้าถนนเอกชัย
แขวงและเขตบางบอนกรุงเทพนะครับ
ซึ่งในคืนวันนั้นนะครับทำให้นายพานุทัศน์ศักดิ์สิทธิพันธ์อายุ
เป็นเจ้าของร้านสเต็กลุงใหญ่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ลูกสาวนะครับก็คือเด็กหญิงนาราซิริ
หรือว่าน้องการ์ตูนอายุห้าขวบบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถึงขั้นกระทบกระเทือนทางสมองแล้วก็ตาบอดด้วย
เพราะว่าประสาทตาฝ่อต้องรักษาตัวต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับเมื่อพฤศจิกายนปี๕๙
ทั้งสารอาญาแล้วก็สารแพ่งเนี่ยถือว่าจบหมดแล้ว
สารอาญาพิพากษาจำคุกผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวน้ำพึ่งหนึ่งปี
ไม่รอลงอาญาซึ่งตอนนี้พ้นโทษจำคุกมาแล้ว
ส่วนคดีทางแพ่งให้ชดใช้เงินให้กับเหยื่อเป็นเงินหกล้านบาท
แต่การชดใช้เงินยังไม่ชดใช้เลยนะครับแล้วแม่ของน้องการ์ตูนเนี่ย
ก็คือนางสาวสรรญาชำนินะฮะเขาก็ต้องดูแลลูกสาว
ต้องไปหาหมออยู่ตลอดนะครับต้องรักษาอยู่ตลอดนะฮะ
จนถึงวันนี้ก็ต้องรักษาล่าสุดแม่น้องการ์ตูนได้โพสต์ข้อความนะครับ
ก็เปลี่ยนชื่อแล้วจากร้านสเต็กลุงใหญ่เป็นร้านสเต็กคุณแม่การ์ตูนนะครับ
บอกว่าแม่ขอความช่วยเหลือพลังโซเชียล
เพราะหลายท่านคงทราบแล้วว่าสารตัดสินให้
คู่กรณีชดใช้ค่าเสียหายให้กับน้องการ์ตูนแต่เนื่องจากช่องโหวตทางกฎหมาย
ทำให้คู่กรณีเลี่ยงการชดใช้ตามคำสั่งสารมาโดยตลอดทุกวันนี้ไม่มีการติดต่อเพื่อเยียวยา
หรือให้ความช่วยเหลือจากคู่กรณีแต่อย่างใดและภาระตกอยู่ที่แม่ที่ต้องตามสืบทรัพย์เอง
แม่เคยจ้างทนายตามสืบทรัพย์แล้วแต่ตอนนั้นคู่กรณีไม่มีทรัพย์สินให้สืบ
คือไม่มีทรัพย์สินเลยนะครับต้องสารพิพากษาให้ชดใช้หกล้านบาทนะฮะ
แม่น้องการ์ตูนบอกว่าทนายเนี่ยถึงขั้นแนะนำให้แม่น้องการ์ตูนยกเลิกการจ้างทนาย
แล้วก็ให้ไปสืบทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับโดยบอกว่าให้เก็บเงินค่าจ้างทนายทั้งหมดเนี่ย
ไว้รักษาลูกสาวดีกว่า ไม่ใช่ทนายไม่ช่วยนะครับแต่ไปสืบทรัพย์มาแล้วคือเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย
ก็เลยต้องยุติการสืบทรัพย์ไปแต่ตอนนี้อยากขอความช่วยเหลือ
หากใครมีข้อมูลของคู่กรณีอย่างเช่นที่อยู่เบอร์โทรนะ
งานที่ทำอยู่ทรัพย์สินต่างที่เห็นเป็นประจักษ์
รบกวนช่วยแจ้งให้กับคุณแม่ของน้องการ์ตูนด้วย
จะได้รวบรวมเป็นข้อมูลเอาไปดำเนินการปรึกษาขอคำแนะนำจากผู้รู้ทางกฎหมายต่อ

ขณะเดียวกันครับมีเพจดังอย่างเพจ กระโหลกแดงนะฮะ
ได้ออกมาโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับคู่กรณีนะครับ
โดยบอกว่ามีคนเคยคอมเมนต์อยู่ในโพสต์ว่าเคยเห็นเพจหนึ่ง
เอารูปนางสาวน้ำพึ่งกับสามีโชว์ชีวิตดีดี
หลังออกจากคุกมีเงินซื้อรถใหม่ ซื้อเกมให้สามี
โดยที่ไม่เคยไปเยียวยาดูแลเหยื่อจากความคึกขนองของตัวเอง
เลยนี่ฮะแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปพฤติกรรมขับรถของทั้ง
คู่ด้วยโดยอ้างว่าคืนที่เกิดเหตุน่าจะขับไล่กวดกันมา
แบบนี้นี่แหละ เพราะว่าเนี่ยชีวิตทั่วไปก็ขับแบบนี้ ค่ะ นะครับ
วันเวลาผ่านไปความสูญเสียที่ผ่านไปไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้ได้รับบทเรียนเลย

แล้วเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าตกลงคืนวันนั้นน่ะ
วันเกิดเหตุอะสิบเก้ากันยายนสองห้าห้าเจ็ดนะคุณเขียนมาสอนค่ะ
ใครขับรถกันแน่ นางสาวน้ำพึ่งหรือสามีเป็นคนขับรถ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้นางสาวน้ำพึ่งติดคุกพ้นโทษมาแล้ว

นะครับปัจจุบันมีมอเตอร์ไซคันใหญ่มีรถกระบะแต่งซิ่ง
ทองแหวนเต็มตัวส่งลูกเรียนเอกชนอ่า
คนที่เปิดเผยข้อมูลในโพสต์นะครับในสังคมออนไลน์ยังบอกว่า
ชีวิตดีดีของน้ำพึ่งใจเสงี่ยมปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำทิพย์
ชื่นชัยแสงสุริยามีสร้อยทองแหวนทองมีมอเตอร์ไซค์มีรถแต่งซิ่ง
เปิดโต๊ะสนุกอยู่เอกชัยหนึ่งร้อยเก้าแต่ไม่เคยไปเหลียวแลเหยื่อก็คือน้องการ์ตูนกับคุณแม่
นี่ยังไม่รวมเขียงหมูที่เป็นธุรกิจของครอบครัวด้วยนะ อืมโอ้โห
แบบนี้ทีมข่าวของเราตามให้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง
ตามไปที่ซอยเอกชัยร้อยเก้านะคะที่คาดว่าเป็นที่อยู่ของในเล้งอดีตสามีของนางสาวน้ำพึ่ง
ที่เคยไปเปิดโต๊ะสนุกเกอร์เมื่อห้าปีก่อนทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นได้ข้อมูลมาว่า
ก่อนที่จะเกิดเรื่องอะค่ะครอบครัวของในเล้งและนางสาวน้ำพึ่ง
เคยมีกิจการโต๊ะสนุกเกอร์ นางสาวน้ำพึ่ง พอติดคุกหลังจากก่อเหตุรถชนเนี่ยนะคะ
เล้งเองไปมีภรรยาใหม่ นางสาวน้ำพึ่งก็เลยแยกทางกับในเล้ง
แล้วตอนเนี้ยขายของอยู่ในตลาดแห่งหนึ่งตรงข้ามซอยเอกชัยร้อยเก้า อืม
พอทีมข่าวของเราจอดรถ เดินตามหานางสาวน้ำพึ่ง
สังเกตเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะคาดว่าน่าจะเป็นนางสาวน้ำพึ่ง
ไปลงที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับโต๊ะสนุกเกอร์ อ่า
ทีมข่าวของเราพยายามจะเดินเข้าไปคุยด้วย
แต่ผู้หญิงคนนี้มีผู้ชายอีกสองคนอืม
มาปฏิเสธบอกว่าไม่ให้เข้าไปคุยแล้วก็บอกว่าเจ้าของตลาดไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่
คือภาพที่ท่านเห็นเนี่ยทีมข่าวของเราไปถึงตรงจุดเนี้ย
พยายามจะไปตามหาน้ำพึ่งอะนะใช่ ค่ะเพราะว่าเห็นเห็นคนที่หน้าคล้ายจริงจริง
แต่เอากล้องเอาอะไรลงมาจากรถไม่ได้เลยนะ มีคนมารุมล้อมล้อมกรอบ เขาไม่ให้ถ่าย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเปิดกล้องในโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลาภาพมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเนี่ย
ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ เดินไปไหนไม่รู้ทำไมอะ เขาอยู่ไหนอะ
มีอะไรเขา ถามทำไมอะ เขาไม่ได้อนุญาตให้นะเจ้าของตลาด จะถามเขาเฉย
เขาไม่อนุญาตให้ใครมาเดิน เออ ใจเย็นๆเนาะยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ
ไม่มัน ผมมาตามหาพี่น้ำพึ่งเฉยๆอยู่ไหนแค่ ก็เขาขายของใน
ตลาดแล้วเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่ได้มาแล้วทำไงอะ นี่ แล้วไม่ได้แค่นี้นะ
ช่วงที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคือที่มาเนี่ยไม่ใช่น้ำพึ่งเลยนะ
แต่เป็นคนแถวนั้นเหมือนกับมาเป็นเกราะกำบังเกราะป้องกัน
ไม่ให้ไปถึงตัวน้ำพึ่งอะ มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง
แล้วมีผู้ชายที่มาเรียก ช่างภาพของเรานะให้ให้ลงมาจากรถแล้วเพื่อจะดูว่าจะถ่ายไม่ถ่ายอะไรยังไงพวกนี้ด้วยนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ แต่เอาเป็นว่าเราได้ไปเจอคนคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งต้องขออนุญาตปกปิดไว้เลยนะแต่เขาให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าตลาดนี้เนี่ยนะเจ้าของคือพ่อของน้ำพึ่งนะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่มีเงินไปเยียวยาเหยื่อเนี่ยไม่ได้นะครับ
แล้วพฤติกรรมของนางสาวน้ำพึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย ใช้ชีวิตแบบไฮโซมาก
แล้วดูแล้วเขาว่าแล้วดูให้ดูเอาเองว่าเขาไฮโซหรือไม่ไฮโซแค่นั้นจบ
แต่ป้าทำอะไรไม่ได้ จริงป้าทำป้าสงสารเขานะ
สงสารน้องการ์ตูนอะ อย่างที่ยังยังยัง อย่างที่พูดกันอะ
แต่มันซื้ออะไรมันซื้อไม่ได้ไงเพราะมันเป็นบุคคลล้มละลาย
เข้าใจปะมันซื้ออะไรมันซื้อไม่ได้แต่มันไฮโซมาก
ทรงผมมันอะไปสระทีเป็นพันเข้าใจไหมไปดูเอาเองแล้วกัน
บ้านบ้านน้ำผึ้งอยู่ไหนผมไม่ได้
บ้านน้ำพึ่งอยู่ไหนน้ำพึ่งก็อยู่กับพ่อมึงไง

เขาเป็นเจ้าของตลาดที่นี่ น้องก็ไปสืบเอาเองแล้วกัน

ค่ะทนายความก็บอกตรงเลยในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
บอกว่าก็ถ้าไปสืบทรัพย์แล้วน้ำพึ่งเขาไม่มีทรัพย์สินจริง
ไม่สามารถไปยึดบังคับคดีขายท่อตลาดได้
ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ทำใจนะ
แม่ของน้องการ์ตูนต้องทำใจอย่างเดียวนะ
แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือถ้าไปสืบทรัพย์แล้วรู้ว่า
เขามีการยักย้ายถ่ายเทถ่ายโอนไปเป็นชื่อคนอื่น
อันนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีเขาได้
แต่นี่คือภาระทั้งหมดคือของคนที่ตกเป็นเหยื่อนะ

ต้องเอาเงินเอาทองไปหาเจ้าหน้าที่

ซึ่งทนายเขาบอกว่าที่สุดแล้วก็ไม่รู้นะ

เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคำแนะนำที่ว่าเอาเงินส่วน
เก็บไว้รักษาดูแลลูกดีกว่าเนี่ย